ความน่ารักของเจ้าของร้านอะไหล่ยนต์แห่งหนึ่ง
ถูกเจ้าฝูงลิง ใช้เป็นเครื่องเล่นซะแล้ว อืม เฮ้ย โอ้ ย โอ๊ ย

โอ้โหควงสว่านเลย

ขายเครื่องดื่ม ไม่รู้เลย ดูแล้วดูแล้วคุ้น ใช่เปล่าคุณ คุณไปเอาที่ไหนมาพูด คุณเอาที่ไหนมาพูดก่อน
ไม่รู้เหมือนกันเคยได้ยินมาในทีวี

ไม่มีเอามาที่เรื่องนี้กันก่อนดีกว่าคุณผู้ชมครับเห็นไหมโอ้โหเหมือนกับว่าเป็นเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริง

แบบว่าเป็นไม้เหรอเป็นเสาเหรอยาวเออแล้วก็ให้ลิงมันลูดลูดลูดเล่นแบบนี้
เขาบอกว่านี่คือเจ้าของร้านชโยวานิชอะไหล่ยนต์นะครับอยู่ที่ตำบลตาหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ค่ะ

ว่าคนลบบุรีน่าจะรู้จักกันดีนะว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนผมว่าน่าจะอยู่แถวตรงในเมืองนั่นแหละตรงที่ลิงเยอะตรงนั้น
โอ้โหแล้วบอกเลยนะว่าฝูงลิงฝูงเนี่ย คุ้นเคยกับพี่เจ้าของร้านเป็นอย่างดี
สนิทสนมกันเพราะว่าคุณพี่เขาเนี่ยเจ้าของร้านชโยวานิสเนี่ย
แกก็จะเอาของกินเอาขนมมาให้ลิงพวกนี้มันได้กินกันเป็นประจำ

ก็เอาของมาให้เล่นด้วยเอาหมุนรอบนี้ของเจ้าตัวนี้นะ

รอบต่อไปอีกตัวหนึ่ง
เอาอย่าแย่งเพื่อนสิเล่นทีละตัว
แล้วบางคนนะถ้าไปลบบุรีไปตรงพื้นที่ตรงนี้
อยากจะไปเล่นกับลิงแบบนี้บ้างผมไม่แนะนำนะ
คุณไม่คุ้นเคยไม่เคยไปทำความรู้จักมัน
อยู่เอาเหล็กเอาไม้ไปแล้วก็วางอย่างนี้ให้มันมาเล่น

จริงลิงมัน มันชอบปีนป่าย ปีนป่ายเลย
คุยของเราใหญ่เลยล่ะ เออเอาเอาเอา

ไม่ต้องไปทำตามหรอกนะกลัวจะเป็นอันตรายนะครับ

น่ารักลิงลงมาเดินอย่างนี้